เบบี้โลชั่นดีนี่ออร์แกนิกปราศจากสารเคมีอันตราย ดีนี่ พิสูจน์แล้วว่าดี
สวัสดีค่ะ ข้าวใส่ไข่ ใหม่ ให้เยอะเอาละฮะแน่นอนบริการจราจรค่อนข้างจะติดขัดกันพอสมควร สด
ใช่ค่ะเดี๋ยวมาเดี๋ยวตามมาพี่เช้าแวบเดียวค่ะ นะ วันนี้คนพูดถึงเรื่องอะไรมากที่สุดการชุมนุมพรุ่งนี้
ถูกต้อง ของคณะราษฎรซึ่งจะประชุมนุมกันวันที่ยี่สิบห้าพฤศจิกายน
เรามาไล่เรียงกันก่อนที่จะเข้าข่าวมีข่าวตั้งแต่ตอนเช้ากันก่อนเลยนะฮะ
เฮลิคอปเตอร์กระหึ่มทั่วโซเชียลเลย
ตอนเช้าที่ผ่านมาเนี่ยนะครับก็คือนี่
แฮชแท็กแฮชแท็กนี้มันเกิดขึ้นเฮลิคอปเตอร์เนี่ย
กระหึ่มโซเชียลประชาชนว่านี่คือรัฐประหารหรือเปล่า
ค่ะ นะครับคือมีผู้ใช้ทวิตเตอร์เนี่ย

หลังมีคนแอบอ้างว่าได้ยินเสียงเฮลิคอปเตอร์เนี่ย
ต่ำอย่างผิดปกติในหลายพื้นที่
หลายช่วงเวลาไม่ว่าจะเป็นบริเวณอโศกลาดพร้าวนะครับ
ปฐุมวันนางเลิ้งจึงมีเรื่องราวมาแชร์กันในโลกทวิตเตอร์
พร้อมทั้งแนบคู่มือต้านรัฐประหาร
ส่งให้แฮชแท็กนี้พุ่งติดเทรนด์อันดับหนึ่ง ของไทยนะฮะอืม
หลายชั่วโมงพอสมควร นะครับ ค่ะ
โดยก่อนเมื่อวานี้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเนี่ยระบุว่า
กลุ่มมวลชนเนี่ยอ้างอ้างว่าทหารจะรัฐประหาร
ซึ่งเป็นการสร้างกระแสขึ้นมาเองนะครับ
ข้อมูลที่พูดมาไม่มีเหตุผลที่จะไปเชื่อมโยงกันได้
ยืนยันว่าไม่มีแนวคิดที่จะทำรัฐประหาร
เพราะเจ้าหน้าที่เนี่ยสามารถดูแลความเรียบร้อยได้
ปรากฏว่าวันนี้นะครับพบทบพบทบ.
เขาออกมา สยบต้องใช้คำว่าสยบข่าวลือนะครับ
ยันฮอทหารบินใจกลางกรุงเทพมหานครเนี่ย
คือหนุนภารกิจขบวนเสด็จนะครับ
ซึ่งวันนี้พลเอกนรงพันธ์จิตแก้วแท้
ผู้บัญชาการทหารบกหรือพบทบ.
ให้สัมภาษณ์ถึงกรณีโซเชียลมีเดีย
เพราะวันนี้เราต้องยอมรับอย่างหนึ่งครับ
วันนี้โซเชียลมีเดียเนี่ยเยอะพอสมควรเกี่ยวกับเฮลิคอปเตอร์
แม้กระทั่งคุณวาสนานาน่วมนะครับ

ข่าวของเขาเนี่ยหลายคนจะต้องติดตาม
ปรากฏว่าวันนี้พบทบนะฮะ
ให้สัมภาษณ์ถึงกรณีที่โซเชียลมีเดียเนี่ย

ในกรุงเทพมหานครพร้อมกับเชื่อมโยงกับการทำรัฐประหารว่า
ความจริงตามที่ตามที่ตนเนี่ยเคยพูดนะครับ
เราชอบนั่งคิดนอนคิดจินตนาการและคิดไปต่างนานา
เราต้องเข้าใจว่าเฮลินคอปเตอร์
ที่จะบินในใจกลางกรุงเทพมหานครนั้น
ได้ส่วนหนึ่งเป็นของขบวนเสด็จ
ซึ่งกองทัพบกได้ทำหน้าที่เป็นผู้สนอง ถวายอารักขาพระองค์ท่าน
เมื่อถามว่ามีการเตือนแกนนำที่ชอบสร้างกระแสข่าวหรือ
อย่างนี้หรือเปล่าเขาว่าอย่างนี้ซึ่งเอาจริงถ้ามุติเราคิดในแง่หนึ่งนะ
เราก็จะได้ยินฮอบินกันอยู่บ่อยอยู่แล้ว
แต่วันนี้มันอาจจะใกล้กับวันชุมนุมหรืออะไรพรุ่งนี้จะมีการชุมนุมใหญ่
วันนี้เห็นฮอปุ๊บคนก็เลยติดแฮชแท็กกันเกิดขึ้น
เขาก็บอกว่านี่แหละเป็นเฟคนิวส์ที่เกิดขึ้น
เขาบอกว่าจะมีการเตือนแกนนำที่ชอบสร้างกระแสข่าวปล่อยอย่างไรบ้าง
พบทบเขาบอกว่าตนเตือนไม่ได้เพราะไม่ใช่คู่ขัดแย้ง
โดยผู้ที่จะเตือนได้คือผู้สื่อข่าว เพื่อให้ประชาชนเนี่ยรับทราบได้ว่าอะไรคือข้อเท็จจริง
ค่ะแล้วก็ข่าวรวงเราควรจะเชื่อถือใครพูดมาแบบนี้กี่ครั้งแล้ว
จะเชื่อหรือไม่เชื่อก็แล้วแต่หลังจากนี้นะครับ
อันนี้ก็คือเรื่องที่คนพูดถึงในโลกออนไลน์นะครับ
ในขณะเดียวกันผู้ใช้เฟซบุ๊กอย่างที่เรารู้จักกันเนี่ยคุณวาสนานาน่วม
เขาได้โพสต์ภาพรูปภาพครับบริเวณสำนักงานทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์นะครับ
ซึ่งทางเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยณตอนนี้ได้นำ รั้วลวดหนามนะครับ
หีบเพลงมาตั้งเนี่ยเพื่อรับมือกับม็อบคณะราษดรในวันพรุ่งนี้
โดยมีการติดป้ายนะฮะขึ้นมาใหม่ว่าตรงนี้เป็นเขตพระราชฐาน
ซึ่งอะไรเขตพระราชฐานปุ๊บคือห้ามชุมนุมเกินใกล้หนึ่งร้อยห้าสิบเมตร
คือห้ามไปเข้าใกล้หนึ่งร้อยห้าสิบเมตรอย่างต่ำนะครับ
ผู้บัญชาการตำรวจนครบานเปิดเผยว่าการเตรียมความพร้อมกรณีผู้ชุมนุมเนี่ย
จะเดินทางไปสำนักงานทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์นะครับ
สถานที่ตรงนี้เป็นเขตพระราชฐานก็ต้องออกข้อกำหนด
ซึ่งกฎหมายพรบชุมนุมสาธารณะนั้นให้อำนาจไว้เท่าไหร่
อย่างที่เรารู้ว่าต้อง๑๕๐เมตรก็ต้องทำตามนั้น
ยืนยันว่าแม้แกนนำจะประกาศยกระดับการชุมนุม
ทางตำรวจก็ไม่ได้กังวลอะไรครับเพราะตำรวจมีหน้าที่รักษาความปลอดภัย
ไม่ได้เป็นคู่ขัดแย้งกับผู้ชุมนุม
หากมีผู้ชุมนุมสองกลุ่มเนี่ยเข้ามาในพื้นที่พร้อมกันล่ะ
เขาบอกอาจจะมีม็อบชนม็อบชนม็อบหรือเปล่า
เพราะพรุ่งนี้ทางคุณบินบรือฤทธิ์เขาก็บอกว่าเขาเตรียมตัวที่แบบว่า
ตั้งม็อบรับเสด็จแล้วเดี๋ยวจะกลับมาเล่าให้ฟังกันเนี่ยนะฮะ
ถ้าเกิดมีกลุ่มผู้ชุมนุมสองกลุ่มล่ะเข้าไปพื้นที่พร้อมกันล่ะเขาบอก
ก็พยายามที่จะป้องกันไม่ให้เกิดการกระทบกระทั่งกันเกิดขึ้น
ส่วนเหตุการณ์วันที่สิบเจ็ดพฤศจิกายนที่ผ่านมาตำรวจไม่ได้ปล่อยปะละเลยนะครับ
ซึ่งตำรวจได้ขับรถเข้าไปขวางทำให้รถของมีรอยกระสุนหลายรอย
แล้วก็ได้พยายามป้องกันอย่างสุดความสามารถแล้ว
นะฮะรองผู้บัญชาการตำรวจนครบานกล่าวว่ามาตรการดูแลความสงบเรียบร้อยในการชุมนุม
กองบัญชาการตำรวจนครบานเนี่ยเขาได้จัดเตรียมตำรวจควบคุมฝูงชน
ตำรวจจราจรดูแลแล้วก็ชุดเคลื่อนที่เร็วนะฮะเพื่อเข้าตรวจสอบเหตุ
ในพื้นที่ทั้งหมดห้าสอนอหนึ่งที่จะต้องติดตามกันคือสอนอสามเสนสอง
สนชนะสงครามสนบำรุงราชสนนางเลิ้งครับแล้วก็สนดุสิต
ส่วนการข่าวนั้นณตอนนี้เขามีข่าวอะไรบ้างไหมวันนี้ตำรวจเขาก็
พรุ่งนี้เพราะว่าจะเป็นการยกระดับการชุมนุม เขาบอกข่าวล่ะตอนนี้ข่าว อืม
ยังไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงหากเลี่ยงได้จะไม่ให้กลุ่มผู้ชุมนุมทั้งสองฝ่าย
อยู่ใกล้กันโดยแยกให้อยู่คนละฝั่งฮะยืนยันว่าตำรวจเป็นคนกลาง
ไม่ใช่คู่ขัดแย้งอันนี้คือสิ่งหนึ่งที่ตำรวจพยายามจะสื่อสารกับ
นะครับ เคารพกฎหมายเคารพกฎหมายเลยถ้าอยู่ในกฎ
หมายจะไม่มีเหตุความรุนแรงเกิดขึ้นแน่นอนส่วนการห้ามชุมนุมในระยะ

ถ้าเป็นเขตพระราชฐานเนี่ยตามกฎหมายของเราคือห้ามชุมนุมใกล้กว่าหนึ่งร้อยห้าสิบเมตรนะครับ เป็นไปตามมาตราเจ็ดพรบการชุมนุมสาธารณะ
ตำรวจจะตั้งแนวไว้แล้วก็จะเตือนทุกระยะนะฮะคือตำรวจเขาจะคอยประกาศทุกระยะว่า
อ้าวนี่ใกล้แล้วนะใกล้ถึงหนึ่งร้อยห้าสิบเมตรแล้วนะ ในขณะเดียวกันมีผู้สื่อข่าวรายงานว่า
นายธนูขวัญเดชนะฮะศึกษาธิการภาคสิบรักษาการรองปลัดกระทรวงศึกษาธิการเนี่ย
ได้ลงนามประกาศเรื่องการทำงานของข้าราชการและเจ้าหน้าที่ระบุว่าสถานที่การชุมนุมของกลุ่มราษฎรนะครับ
อยู่บริเวณใกล้กับกระทรวงศึกษาธิการอยู่ใกล้กับกระทรวงศึกษาธิการ
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการจึงได้หารือกับผู้บริหารระดับสูงและเห็นว่า
เพื่ออำนวยความสะดวกแก่การปฏิบัติหน้าที่ของเจ้าหน้าที่ฝ่ายบ้านเมือง
จึงใคร่ขอความอนุเคราะห์ให้ข้าราชการและเจ้าหน้าที่ที่ปฏิบัติราชการอยู่ในกระทรวงศึกษาธิการนั้น
ปฏิบัติงานอยู่ที่บ้านนะครับในวันที่ยี่สิบห้าพฤศจิกายนเว้นแต่หน่วยงานที่มีหน้าที่
ในการให้บริการประชาชนโดยตรงนะครับก็ง่ายๆว่าจะพยายามจะยื้อเอ่อ
ไม่ให้ ไม่ให้มีการปะทะกันมากขึ้น มีการปะทะ
เมื่อกี้ถ้าสมมุติเราเห็นว่ามีการพูดถึงสองกลุ่ม
เพราะว่าพรุ่งนี้คุณบินบรรลือฤทธิ์คุณบินบรรลือฤทธิ์เนี่ยเขาชวนคนรักสถาบัน
จะร่วมรับเสด็จกันที่สวนลุมพินี ยี่สิบห้า พฤศจิกายน
ซึ่งแน่นอนครับวันนี้ผู้สื่อข่าวรายงานว่าคุณบินบรือฤทธิ์
ดารานักแสดงชื่อดังโพสต์ข้อความว่า
สวัสดีครับเพื่อนเพื่อน พรุ่งนี้เจอกันที่สวนลุมนะครับ
เราจะไปให้พระองค์ท่านได้เห็นถึงความจงรักภักดีต่อชาติ
ศาสนาองค์พระมหากษัตริย์มากันเยอะนะครับ
แล้วเจอกัน สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาทีแต่ในนี้เขียนไป สิบหกนาฬิกาใช่ไหมฮะ ค่ะ
กราบขอบพระคุณมากนะฮะอันนี้ก็เป็นคุณบินบริ
บอกว่าร่วมเป็นหนึ่งเดียวรับเสด็จในหลวงรอสิบนะครับ
ขอเชิญคนไทยทุกคนเฝ้าร่วมรับเสด็จอย่างพร้อมเพลียงกัน ยี่สิบห้า พฤศจิกายน
สวนลุมพินีตั้งแต่สี่โมงเย็นเป็นต้นไปอืมนะฮะแต่ข้างบนก็คือ
เอาจริงก็คือกิจกรรมการรับเสด็จอาจจะมาตั้งแต่สองโมงครึ่ง
เขาบอกว่าอีกสิ่งหนึ่งที่คนพูดถึงกันเยอะเหลือเกินนะครับ
วันนี้ก็มีการจับกาดม็อบคณะรัศดร
คือนายปิยรัฐจงเทพหรือโตโต้

โตโต้เป็นหัวหน้ากาดของกลุ่มผู้ชุมนุมคณะรัศดร สองพันห้าร้อย
นะครับเขาในขณะจับเนี่ยทำไมคนถึงติดตามข่าวนี้กันเยอะ
เพราะเขามีการไลฟ์ไลฟ์เมื่อเวลาบ่ายสองโมงครึ่ง
หรือ สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาที
ขณะที่ถูกเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยเข้าแสดงหมายจับของศาลจังหวัดอุบลราชธานี
แล้วนำตัวส่งไปที่สอนอสาราแดง
เพื่อบันทึกการจับกลุ่มโดยระบุว่าเจ้าหน้าที่จะส่งตัวกลับไปดำเนินคดีที่สภ.อุบลราชธานี
และการจับกลุ่มครั้งนี้นะครับก็เป็นคดีที่เกิดขึ้น
หลังจากการปราศัยในการชุมนุมเมื่อสิงหาคมที่ผ่านมา
อันนี้ก็เรียกได้ว่ามีเหตุการณ์เกิดขึ้นกันเยอะพอสมควรนะวัน
เพราะว่าพรุ่งนี้จะเป็นวันชุมนุมใหญ่ของกลุ่มคณะรัศดร
วันนี้เห็นว่าคุณบินบริษฐ์ก็ได้มีการเชิญชวนคน
นะฮะได้ออกไปรับเสด็จนะครับในหลวงราชการที่สิบกัน
ในวันพรุ่งนี้ตั้งแต่สองโมงครึ่งที่สวนลุมพินี
อย่างที่มีการชุมนุมเขาจะนัดรวมตัวกันที่อนุสวรี
นะครับก่อนอนุสาวรีย์ เห็นบอกว่าตอนสิบสามนาฬิกาเนาะก็สิบห้านาฬิกา
ตอนบ่ายสามเนอะ อนุสาวรีย์ประชาธิปไตย

อันนี้ทั้งหมดทั้งมวลที่เกิดขึ้นนะครับในเหตุบ้านการเมือง
ก็ต้องติดตามกันต่อพรุ่งนี้ว่าเหตุการณ์จะเป็นอย่างไร
แต่ก็หวังว่าจะไม่มีอะไรเกิดขึ้นเนอะไม่มีอะไรรุนแรง
พรุ่งนี้อย่างที่บอกกันทางตำรวจเขาบอกว่าเขาจะคอยประกาศ
อย่างที่บอกว่าการชุมนุมถ้าเป็นเขต พระราชฐานพระราชฐาน
ปุ๊บเนี่ยห้ามชุมนุมภายในระยะเวลา๑๕๐เมตร
ขนาดนี้จะถึงตอนไหนอะไรยังไง
เมื่อกี้คุณจอมขวัญเขาก็ได้พูดถึงความพร้อมของทางตำรวจไปแล้ว
เดี๋ยวจบจากรายการข่าวใส่ไข่ก็จะมีการรายงานเกี่ยวกับ
การชุมนุมเหตุบ้านการเมืองที่พรุ่งนี้เขาบอกว่าเป็นวันที่ร้อนระอุอีกหนึ่งวัน
ใช่ นะคะเอาล่ะอีกเรื่องหนึ่งอันนี้ก็น่าจะร้อนระอุ นะฮะ
หนาวหนาวร้อนๆกันเลยทีเดียวนะคะที่แม่สอดก็ระทึกประกาศตามหาตัวชายคนหนึ่งที่ขับรถพาหญิงที่ติดโควิดข้ามมาจากพม่าเนี่ย แล้วก็หายไปคือตอนนี้เขาประกาศตามหาตัวคนนี้มากๆจากกรณีที่ผู้ป่วยติดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า เป็นหญิงอายุ สิบเจ็ด ปีนะคะ เขามีการลักลอบเดินทางจากประเทศเมียนมฮะ ครับาเข้ามาทางประเทศไทยคือมาทางน้ำ เดินทางมาทางน้ำ อืม
ใครพบเห็นสามารถแจ้งเบาะแสได้แล้วก็ช่วยกันแชร์หน่อยนะคะ
ก็มีการโพสต์ข้อความระบุบอกว่า
คนไทยมีบัตรประชาชนแต่อาศัยอยู่ที่ฝั่งเมียนมา
มีอาการไข้สูงอ่อนเพลียหายใจออก
แล้วก็ลักลอบเข้าเมืองมาตรวจผล
นำเข้ามารักษาที่โรงพยาบาลแม่สอด
ผู้สัมผัสถูกกักกันครบถ้วน

เคสนี้เหนื่อยกับการติดตามตัวคนขับรถ

ก็ตามกรุณาให้ความร่วมมือกับทางราชการด้วย

ทางโรงพยาบาลแม่สอดก็ติดตามคนขับรถรับจ้าง
ที่ข้ามมาจากประเทศเมียนมาได้แล้ว
แล้วตอนนี้ก็มีการส่งเข้ากักตัวเรียบร้อย

สวัสดีมดดำด้วยสวัสดีคุณผู้ชมด้วยนะครับ

คลิปนาทีงัดตัวเฮียครับ

วิ่งตะกายมุดเตียงคนไข้
สงสัยน้องจะไม่สบายครับ

มาครับผมตรงนี้แหละ เกาะมาด้วยอะ
เข้าเตียงเตียงพยาบาลพอดีเลยมด

กู้ภัยนะครับกำลังลากเตียง

หลังจากนั้นเนี่ยเจ้าตัวเงินตัวทอง
ก็มุดเข้าไปอยู่ครับไม่รู้ไปอยู่ได้ยังไง

ซึ่งเจ้าหน้าที่ใช้วิธีทั้งเขย่าเตียง
งัดเตียงเพื่อจะให้เจ้าตัวเงินตัวทอง

ผู้สื่อข่าวรายงานเพิ่มเติมว่าเหตุดังกล่าว

จับตัวเงินตัวทองดังกล่าวใส่รถ

ยังป่านะครับแต่เชือกที่มัดขา
คู่หน้าเกิดหลุดระหว่างทางครับ

เป็นที่สนใจจากชาวโซเชียลอย่างมาก

คันนี้นะครับเผื่อจะเอาไปเสี่ยงโชค

ทะเบียนอะไร นะฮะต้องส่องครับตรงนี้
ไม่รู้ว่าเขาจับมาให้ดูหรือเปล่านะฮะ

คือขาหลุดน้องก็เลยเข้าไปติดอยู่ในนั้น

ก็พยายามจะลงแต่ว่าขาก็คงติดอยู่ ถูกต้องนะครับผม นางก็คงคิดว่าโดนตัวอะไรงับอยู่แน่เลย โถ คนไข้โอ้กู้ภัยเขาก็ยัง นี่ฮะดูทั้งเขย่านะฮะทั้งงัด
ก็ยังไม่ออกมานะครับตัวใหญ่มากฮะ สงสัยอยากนอนเปรย์ต้องดึงหางออก
เก้าสองห้าครับมดดำฮะ มาเรียบร้อยครับตรงนี้ เก้าสองห้า

ไปจับออกมาเสร็จแล้วก็นี่แหละครับ

คู่หน้าหลุดก็เรียบร้อยเลย
แน่นอนหลายคนยังติดตามเรื่องเขตบ้านการเมืองกันอยู่

คุณเอ๋เขาก็บอกเลยบอกว่าเอา

เขาจะแจ้งความคนทั้งหมดเป็นแสนคนเลยนะฮะ

ก็จะไปแจ้งความคนเป็นแสนคน

ว่าได้ข่าวเรื่องรัฐประหารบ้างไหม
ปรินาบอกในรัฐบาลนี้ไม่เกิดขึ้นอยู่แล้วค่ะ

หากมีการทำรัฐประหารในช่วงนี้
ให้เอาเท้ามาลูบหน้าปารีนาไกลคุบได้เลยค่ะ

เอาเท้าเนี่ยมารูปหน้าได้เลยค่ะ

ตนขอเอาเท้ารูปหน้าคนที่สร้างกระแสได้ไหมคะ

เพราะฉะนั้นเราจะไปดูในทวิตเตอร์
ก็ยังดูเหตุบ้านการเมืองยังเป็นอันดับต้นอยู่

ก็มีสาวคนหนึ่งเก็บเงินได้แบบว่า

แบงค์พันธุ์นี่เกลือนเลยเขาบอก โอ้เป็น

จากกรณีที่ผู้ใช้เฟซบุ๊คชื่อหนูอุ้ม
อนจอมทองก็มีการโพสต์ข้อความ
นะคะตามหาเจ้าของเงิน

โดยระบุบอกว่าขอบคุณพระเจ้า
ที่ใส่หัวใจแห่งความซื่อสัตว์ให้กับลูก

ตามหาเจ้าของให้เจอให้ได้ค่ะ ป่านนี้ สุดยอด

อาจจะเป็นเงินธุระที่จำเป็นต้องใช้ก็ได้

ให้ลูกได้เจอเจ้าของนะคะ

ถูกพบอยู่บริเวณเขาหินเหล็กไฟ
จุดชมวิวชื่อดังเลยนะคะแล้วคนที่โพ
ตามหาเงินก็คือนางสาวชาลาลัย
ดอนจอมทองเป็นพนักงานโรงแรม

ล่าสุดเจ้าของโพสต์ดังกล่าวได้มีการอัปเดต
บอกว่าพบตัวเจ้าของเงินแล้ว

จำนวนหนึ่งหมื่นเจ็ดพันบาทคืนให้กับเจ้าของ
ต่อหน้าเจ้าหน้าที่ตำรวจเป็นที่เรียบร้อยแล้ว

ถ้าเป็นทีมกล้องเราก็บัตรยังอยู่แต่เงินไม่อยู่นะฮะ

เรื่องของหญิงมือบอลครับคุณมดดำฮะ

ถูกรวบครับใช้นิ้วเจาะเมลอนสุดแพง
ชาวเน็ตถกเดือดครับฝึกหมัดดาวเหนือฮะนะครับผม
หญิงสาวชาวฮอกไกโดครับอายุอ๋อไม่สาวแล้วครับอายุหกสิบสี่

ถูกเจ้าหน้าที่ตำรวจจับครับ หลังจากเอานิ้วเจาะเมลอนนะฮะ
พันยูบาริคิงเมลอนสายพันธุ์ที่แพงที่สุด
ในญี่ปุ่นไปจำนวน สิบสาม ลูกที่คุณผู้ชมไม่เห็นเนี่ย
เป็นรูหมดเลยนะครับโดยไม่ทราบสาเหตุครับ
โดยเหตุการณ์นี้เนี่ยเกิดขึ้นเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม
ผู้ต้องสงสัยวัยหกสิบสี่ปีเนี่ยเข้าไปในซูเปอร์มาร์เก็ตครับ
พอเข้าไปเสร็จเนี่ยเธอก็ และก็ถูกกล่าวหาว่า
เจาะเมลอนไปถึงสิบสามผลด้วยนิ้วของเธอซึ่งเมลอนดังกล่าวเนี่ย
ไม่ได้เป็นเพียงเมลอนธรรมดาแต่เป็นเมลอนพันยูบาริครับ
ยูบาริคิงที่มีชื่อเสียงมีความโดดเด่นจากความหวานหอมอร่อย
แล้วก็มีราคาที่แพงจนน่าตกใจโดยมีตั้งแต่แบบทั่วไปนะครับ
จนถึงแบบที่ผลิตเพื่อประมูลมีราคาสถิติที่แพงที่สุดเนี่ย
อยู่ที่ แปดแสนสองหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบ บาทต่อ หนึ่ง ลูกครับ
แล้วจิ้มไปกี่ลูกนะคะ สิบสามลูกฮะ โดยในอ่าเขาบอกว่าโดยในประเทศไทยเนี่ย ตายแล้วโรคจิต
มีการนำเข้าจากการประมูลอยู่ที่ราวเท่าไหร่รถเมย์รู้ไหม เท่าไหร่คะ
หนึ่งล้านบาทฮะต่อหนึ่งลูกนะครับ พันยูบาริคิง ลูกละ
จำไว้ให้ดีเลยคุณผู้ชมพันนี้แพงมาก
แต่ที่น่าแปลกใจคือบริเวณดังกล่าวเนี่ยไม่มีกล้องวงจรปิดครับ
ดังนั้นจึงไม่มีความชัดเจนว่าตำรวจจะสามารถติดตามผู้ต้องสงสัยได้อย่างไร
เนื่องจากตำรวจเนี่ยไม่ได้เปิดเผยวิธีการติดตามตัว
และไม่เปิดเผยถึงแรงจูงใจในการก่อเหตุในครั้งนี้นั่นเอง
จึงทำให้ชาวเน็ตพากันคาดเดาว่าแรงจูงใจของเธอ

โดยส่วนใหญ่มีความคิดเห็นว่าเธออาจจะเป็นคนมีชื่อเสียง

นี่ไงเขาอาจจะคิดว่าแบบนั้นสันนิษฐานเอา
หรือเธอกำลังฝึกฝนศิลปะการป้องกันตัว

จนทำให้สมองของคนเนี่ยระเบิดได้ครับ

เข้าใจเจาะก็คือเสียราคาหมดแล้ว
ใช่หรือว่าเจาะปุ๊บเสร็จแล้วดมอย่างนี้เหรอ?

อาจจะเป็นการฝึกหมัดเทพเจ้าดาวเหนือ

ใครจะกินว่าลูกละล้านมีไหมมีนะ

มหาเศรษฐีมันมีกินเนอะ ส่วนใหญ่เขาจะซื้อฝากเป็นของขวัญ ถูกต้อง
ลูกละล้านนะเมย์ซื้อนาฬิกาไม่ดีกว่าเหรอเอาจริง
ไม่รู้อะนาฬิกาเขาอาจจะมีแล้วมดเงินอาจจะเหลือ
ซื้อผลไม้อย่างทุเรียนบ้านเราอย่างเงี้ยออกไปทุเรียนนนท์อะ
ออกไปที่อื่นก็หลักแสนนะบางลูกก็เกือบล้านเหมือนกัน
ไม่ทุเรียนบางลูกก็ถึงสองสามหมื่นได้อยู่เลยเนาะทุกวันนี้
ถูกต้องนะครับผมแต่เขางงว่าเจาะทำไมเจาะทำไมก่อน
อืมเจาะแล้วเขาจะกินกันยังไงอะ ก็คือกลายเป็นว่าราคาตกไง
ใช่ หรือมันมันแพงนักหนากูเจาะเลยเจาะก่อนไม่รอแล้วนะ
จะได้เอามาเลหลังเซลล์ แต่เขาบอกว่าตัวเองเนี่ย
ผู้หญิงคนนี้อยากดังก็เลยเจาะเจาะปุ๊บก็เลยเป็นข่าวเลย อืม
ตะกะก็คุกแล้วเนอะ ยูบารินี่เกี่ยวอะไรกับตัวการ์ตูนเมื่อกี้อะ
หรือว่าการ์ตูนเมื่อกี้ชื่อยูบาริเหรอ ไม่เป็นหมัดเทพเจ้าดาวเหนือ
โอ้โห เอารูปมาประกอบภาพกันดู อันนี้ ถูกต้อง
เขาบอกว่าเป็นการฝึกวิทยายุทธ์แบบหนึ่ง คนญี่ปุ่นเขาก็สันนิษฐาน ใช่ไหมเนี่ย
กำลังดูข่าวอะไรรู้ไหมดูข่าวอะไรคะข่าวเนี้ยอีกอันหนึ่งชื่อข่าว
มรดกเป็นของเจ๊อ๋อว่ะ อืมดูสิ เสียเต้ยให้เจ๊อ๋อ เออเนี่ยกำลังดูนั่งดูข่าวอยู่เนี่ย
ก็คือเอาง่ายเลยคือเจ๊อ๋อเนี่ยขอเสียเต้ยอย่างเดียวว่า
อย่าจองเวรจองกรรมต่อกันแล้วกันเลยอยากให้ดวงวิญญาณของเสียเอ่ย
ต้องไปเสียเต้ยเพราะเขาก่อนตายเขามีห้าสิบล้าน ตู้เซฟก็เปิดไม่ได้ ใช่
ทุกอย่างเขาสั่งสั่งเสียไว้หมดเลยนะคือเอาง่าย
เราเคยเล่าไล่เรียงเรื่องราวเนี่ยก่อนที่เขาเสียชีวิตเขายังไลฟ์สด
ร้องพงร้องเพลงอะไรอยู่เลยถูกสักพักผ่านไปไม่กี่วันอืม
พื่อนออกประกาศตามหาเลือด เลือดปุ๊บสักพักหนึ่งเสียชีวิต ครับ
ที่อุดรธานี คนก็เลยว่าอ้าว ตอนนั้นนักข่าวทางไทยรัฐทีวีเราก็ติดต่อ
เอาวันที่เกิดเหตุติดต่อเจ๊อ๋อไปเจ๊อ๋อก็บอกว่าไม่สะดวก
อย่าเพิ่งถามอย่าเพิ่งถามเยอะเพราะอะไรเกรงใจแฟนใหม่
ใช่ใช่ใช่ นางบอกนางเกรงใจแฟนใหม่แล้วนางก็ยังส่งรูปแฟนใหม่ของนางมาให้ดู
หล่อเธอเป็นแบบนางก็บอกว่าอ่าเนี่ยวิธีการทำบุญของนางตอนนั้น
เรื่องของเรื่องที่นางเริ่มทะเลาะกันเขาก็บอกว่านางแบบว่าชอบไปเที่ยว
อะไรอย่างเงี้ยเออเหมือนนางก็นางบอกวิธีการทำบุญนางคือไปตามเวทีหมอลำ
อ่าแล้วก็ไปตามผับตามบาร์ใครหล่อหน่อยก็ทำบุญให้เยอะหน่อยใช่
นางบอกนั่นคือนั่นคือตระกะของนาง นางนางวิดา วิธีการทำบุญของเธอ
นางบอกสมมุติเด็กเสิร์ฟกว่าเขาจะได้เงินห้าร้อยพันหนึ่งมันลำบาก
หรือถ้าวันนี้หน้าตาไม่ค่อยดีหน่อยเดี๋ยวเจ๊อ๋อห้าร้อย
ถ้าสมมุติหน้าตาดีอุ้ยกล้ามเป็นมัดอ๋อพันหนึ่ง

ขับรถได้วันละพันแต่ถ้าวันไหนขับถูกใจเธอเนี่ย

ปรากฏว่าหลังจากที่แบบว่าเรื่องราวเกิดขึ้น

ถ้าถูกใจวันนี้ขับถูกใจแกอารมณ์ดีนะแกให้เลยห้าพัน

มีมีเขาหน่อยหน้าตาคมเลย
นะฮะไม่รู้ว่าเป็นแฟนใหม่เจ๊อ๋อหรือเปล่าสิ

นางทอดกระถิ่นทีนางก็จะมีผู้ชายไล่ล้อม

ฉันบอกโอ้โหเป็นแฟนคลับมะดำแน่เลย

แต่คนที่ตามมดดำนี่กระเทยล้วน

บางทีไม่มดดำไม่ให้ตังค์ยืมตังค์ด้วยนะฮะ รุดออกมาก่อนห้าร้อย เออใช่

ครับผม เอามีเลขด้วยเหรอคะนี่คืออะไร

ปรากฏว่าเจ๊อ๋อเนี่ยนะฮะขอเสียเต้ยว่าอย่าง

อยากให้ดวงวิญญาณเขาสงบสุข

ไม่สนพินัยกรรมมรดกห้าสิบล้าน
หากไร้ชื่อลูกบุญธรรมหรืออะไรอย่างนี้
จากกรณีการเสียชีวิตของนายสมภารนะครับ
นายสมภารเนี่ยอายุสี่สิบเอ็ดปีหรือเสียเต้ย
จากเขาหมอเขาสรุปออกมาอย่างนี้ว่า
เป็นการติดเชื้อในกระแสเลือดเมื่อวันที่สิบเก้าพฤศจิกายนที่ผ่านมาเนี่ย
ก็ปรากฏว่าคนใกล้ชิดญาติพี่น้องเพื่อนๆรวมถึงอดีตภรรยานะครับก็เสียอกเสียใจ เจ๊อ๋อเก้าสิบล้านเนี่ยนะครับเขาก็บอกว่า ฮะ
ประเด็นดราม่าที่วันนี้คนจับตามองกันเนี่ยก็คือดราม่าของพินัยกรรมนี่พินัยกรรมของเสียเต้ยเนี่ยแล้วก็ปมมรดกห้าสิบล้าน
ข่าวนำเสนอไปว่าเฮ้ยดีไม่ดีไอ้ห้าสิบล้านเนี่ย
จะไปตกเป็นของเจ๊อ๋อเก้าสิบล้าน
นะ อืม นี่
คนก็เลยตอนแรกข่าวมันเงียบไปแล้วถูกต้องไหม
อยู่ดีข่าวกลับมาวันนี้ข่าวก็กลับมาอีก
ความคืบหน้าล่าสุดนะฮะยี่สิบห้าพฤศจิกายนเจ๊อ๋อเก้าสิบล้าน
วันนี้นางเปิดใจนางบอกอย่างแรกนางต้องพูดก่อน
นางส่งพวงหลีดเป็นรูปหัวดอกกุหลาบสีแดง ไปให้ ดอกกุหลาบสีแดงไปให้
นางบอกเลยว่านางเสียใจต่อการจากไปของเต้ย
ตอนนี้เลยอยากให้อโหสิกรรมนะครับ
ที่เคยร่วงเกินกันมาทำตัวไม่ดีไม่ทำให้เต้ยมีความทุกข์
โดยอยากให้ดวงวิญญาณของเขาสงบสุขส่วนงานเผาเต้ยคือเขาจะเผายี่สิบห้าพฤศจิกายน
จะเดินทางไปร่วมงานด้วยเพื่อหวังส่งวิญญาณของเต้ย
อย่าได้จองเวรจองกรรมเลยเพื่อตนจะได้เริ่มต้นชีวิตใหม่
แล้วก็ดูแลลูกดูแลหลานเจ๊อ๋อบอกอ้าวประเด็นที่คนจับตามองอยู่ตอนเนี้ย
ประเด็นที่ตนและเต้ยเนี่ยมีลูกบุญธรรมด้วยกันล่ะคือทั้งตอนนั้นที่เป็นผัวเมียกัน
มีลูกบุญธรรมด้วยกันโดยเป็นหลานสาวของของตนเนี่ยอายุห้าขวบนั้น
ได้ดำเนินคดีได้เดินขอโทษนะได้ดำเนินการถูกต้องตามกฎหมายและได้เปลี่ยนมาใช้นามสกุลของเต้ยด้วย
ทำให้เด็กห้าขวบที่เป็นลูกบุญธรรมอะ มีสิทธิ์ มีสิทธิ ในการรับมรดกทั้งหมด อืม ได้รับมรดก
เพราะเขานามสกุลเดียวกัน ถูก นะครับตามกฎหมายเลยแต่
เดี๋ยวเดี๋ยวกัญชัยกำเนิด พี่หนุ่มพี่หนุ่มส่งไป อ๋อส่งไปด้วย
หนุ่มเคยสัมภาษณ์เขาไงเจ๊อ๋อเก้าสิบล้านเห็นไหมล่ะ
ปรากฏว่าเขาบอกว่าทำให้มีสิทธิ์นะฮะในทรัพย์สินมรดกของเต้ยห้าสิบล้านเนี่ย
ตอนนี้มีอยู่ห้าสิบล้านแต่หากพินัยกรรมของเต้ย
สมมุติเขาเขียนพินัยกรรมเอาไว้เขียนมอบทรัพย์สินให้กับญาติพี่น้อง
หมายถึงว่าญาติพี่น้องทางฝ่ายเต้ยก็อย่างเดียวเนี่ย นะฮะโดยไม่มีชื่อของลูกบุญธรรมที่ตนดูแลไว้
ทรัพย์สินนางก็บอกว่าอย่ามามองนางอย่างนั้นว่านางอยากจะได้แบบว่า
เงินมรดกมรดกนางไม่ได้อยากได้

วันนี้ทรัพย์สินของเราเนี่ยก็มีมากพอสมควรแล้วนางว่า
หากพินัยกรรมไม่เขียนระบุถึงลูกบุญธรรมก็ไม่ได้เสียใจ
เพราะเป็นผู้ใหญ่ดีกว่าเป็นผู้ให้ดีกว่าผู้รับ ครับ
เรามีมากอยู่แล้วนะฮะอะไรที่เป็นของเราก็เป็นของเราอยู่วันยันค่ำนั่นแหละ นะฮะ
เดี๋ยวเราไปติดตามที่ไทยรัฐนิวโชว

นี่ นี่คนขับรถเหรอ?

ของพี่กลับมาหรือยังหรือเขาหนีไปแล้ว

พูดไปแล้วเดี๋ยวเขามีคนส่งมาหาแล้วพี่ก็ไม่รับเขานะอย่ามาอย่ามา

ของมดดำหนักนะฮะต้องหนีไปบวชเลยนะฮะ

น้ำหนักจะสองร้อยโลแล้วมั้ง มันอ้วนจะตายอยู่แล้วนะมันไม่ยอมลดน่ะ
นั่งรถจนรถฉันพังอะเธอ

ท่านผู้ชมครับผู้สื่อข่าวรายงานมาจากจังหวัดเพชรบูรณ์ ครับ
มีชาวบ้านเนี่ยไปตกปลานะครับแต่กลับได้ตะภาพสีทอง

ปรากฏว่าหลังจากที่ได้ตะภาพสีทองปุ๊บก็มีการเอามาถ่ายมาแชร์กันในเฟซบุ๊กนะฮะ
ซึ่งจากการตรวจสอบเพราะว่าผู้โพสต์คือนายุทธภูมิเปี่ยมซีริอายุสี่สิบสองปี
ยุทธภูมิเปิดเผยอย่างนี้ยายทวดอายุเจ็ดสิบแปดปีเนี่ยเจ็ดสิบแปด
ปีนะฮะจะชอบไปตกปลาในอ่างเก็บน้ำมันเป็นวิถีชาวบ้านอะเนาะนะครับ
ไปชอบตกปลาที่อ่างเก็บน้ำในหมู่บ้านเพื่อนำปลามาประกอบอาหารใหม่ๆสดๆทุกวัน นะ ครับ
แต่ถ้าวันไหนเนี่ยได้เต่าก็จะปล่อยคืนสู่ที่เดิมคือบางทีตามตามหมู่บ้านมันจะมีอะเนาะ
เขาก็จะทำอย่างนี้ของเขาอยู่กระทั่งเมื่อสองวันก่อน ตกได้ตะภาพตัวใหญ่ขนาดฝ่ามือเนี่ย
มีสีเหลืองอร่ามเหมือนทองคำยายทวดเนี่ยจึงนำมาให้หลานดู
ตนจึงบอกขอยายทวดเนี่ยนำมาเลี้ยงไว้ในตู้ปลาแล้วก็ให้ปลาสดเนื้อสดเป็นอาหาร
เพราะคาดว่าน่าจะนำโชคนำราบมาให้นะครับแล้วก็ เรียกได้ว่าไงอะ
ทุกอย่างน่าจะมีสิ่งดีเข้ามา ถูก คนน่าจะตามหากันใหญ่
ปรากฏชาวบ้านรู้ปุ๊บนี่ เด็กเล็กเด็กน้อยมาดูกันใหญ่
แล้วก็เขาบอกให้ไปสังเกตที่เลขบ้านเลขที่บ้านของนาง
ก็มีการนำอายุอายุของคุณยายคุณอายุคุณยายเจ็ดสิบแปดถูกต้องไหม
แล้วก็บ้านเลขที่เนี่ยสิบสี่เอาไปเสี่ยงโชคกันด้วยนี่
นั่งเล็งกันใหญ่ข้างบนมีอะไรไหมนะอย่างนี้นะ นี่ถ้าจับพ้นน้ำนี่ตัวขาวเลยนะฮะ
โดนแป้งแน่นอน อุ้ยไม่ได้สิ เพราะว่าตัวน้องเขาเป็น ไม่ได้สิไปทำ อันนี้ทองจริง
ทองมากอะมดตรงนี้นะฮะ เขาพลิกด้านหลังให้ดูหรือเปล่าอะ โอ้กระดองสวย
เขาต้องดูตรงใต้มันเหรอคะ ข้างใต้มันก็อาจจะมีแบบ
เหรอ โถน้อง ใช่ นะฮะ แต่เลขที่บ้านเขาบอกมาป่ะมดเลขที่บ้าน
คุณยายอายุเจ็ดสิบแปดนะครับ ใกล้วันหวยออกแล้วเหรอแป๊บ
ใกล้วันความหวังแห่งชาติอีกแล้วครึ่งเดือนเร็ว
เร็ว จริงเนาะ เร็วเนอะเอาละครับแน่นอนวันนี้เราจะเห็นว่า
ดาราช่องเจ็ดเมื่อวานเราประกาศกันแล้วว่าจะมีใครอยู่

ดาราหลายคนเขาบอกมีพระเอกสุดที่อีกคนนึงก็กำลังจะไปนะ

อเขาบอกกำลังมีพระเอกดังอีกคนนึงก็กำลังจะมาแล้วนะ

เขาว่ากันว่าแต่แน่นอนเราคิดถึงอ้ำพัชราภาก็จะเห็นมีใคร
เราจะคิดถึงนุ่นวรนุษย์ไปแล้วนุ่นวรนุษย์เป็นอิสระไปนานแล้วนะฮะ

ล่าสุดยุ้ยก็มีผลงานกับทางช่อง

อมารินช่องแกรมมี่ช่องวันไม่ช่องวันยังช่องแปด
ทั้งหมดคนก็เลยโอ้โห
กลายเป็นนางเอกเนื้อหอมแต่คนก็ไปบอกเฮ้ยนางนางเนรคุณกับช่องเจ็ดหรือเปล่า
ไม่หรอกฮะเดี๋ยวกลับมาเล่าให้ฟัง

งงกันเป็นไก่ตาแตกเราจะเห็นว่าหลังคุณยุ้ยจิรนันมโนแจ่ม
รู้สึกช่องแปดนางก็มีอยู่ถูกต้องไหม
อมรินนางก็มีอยู่เรื่องหนึ่งของพี่ชอต

เหมือนจะ

อมรินก็มีช่องแปดก็มี

มีอืมก็คือของทางพี่ชอตเนี่ยค่ะ

นางก็มาแล้วก็มีอีกหลาย ๆ เรื่องรู้สึกจะเป็นของทางช่อง

ยุ้ยจิรนันนี่เหมือนเป็นคู่บุญของช่องเจ็ดเลยนะ
มีอ้ำพัชราภาก็ต้องมียุ้ยถูกต้องป่

จนถึงเรามานั่งคิดไปคิดมาอ้ำยุ้ย

คนก็ยังแบบผ่านไปกี่ปีคนก็ยังจำกันได้
คนก็เลยคิดว่าเฮ้ยยุ้ยไม่น่าจะไปช่องอื่นแล้วล่ะน่าจะเป็นช่องเจ็ด
แฟนคลับก็เลยตกใจหลังจากที่วิกหมอชิดเขาร่อนจดหมายแจ้งสื่อสื่อมวลชนในถึงแผนละครในปี สองพันห้าร้อย
พร้อมทั้งแจ้งรายชื่อดาราที่หมดสัญญาในปีนี้เช่นยุ้ยจิรนันท์ก็หมด ไปกับเขาด้วยเมื่อวานเราได้อ่านไปแล้ว อืมครับ ค่ะ
ก็เป็นหนึ่งในนักแสดงอีกคนที่ลาออกจากช่องเจ็ดแล้วผ่านผ่านตัวเองเป็นนักแสดงอิสระ

ล่าสุดยุ้ยก็ได้โพสต์ภาพโปรโมทละครพร้อมแคปชั่นว่าเล่ลุนชื่ออะไรลูกลุนเตีย
เล่ลุนตยาทางช่องแปดฝากติดตามด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้
ปรากฏ คนไม่ ก็แบบว่าดราม่าใส่นางอะมีชาวเน็ตคนหนึ่งว่าไม่ดูค่ะฝากให้แม่ดูเถอะค่ะ
ละครกากเนี่ยละคุณช่องเจ็ด อ้าวหนูยุ้ยก็บอก อย่างยุ้ยปกติมันเถียงใครไม่เป็นอยู่แล้วอ้าว อืม
อย่างน้อยก็ดูรูปแล้วก็กดคอมเมนต์ให้ก็ขอบคุณแล้วค่ะนี่แหละยุ้ยเป็นอย่างนี้
ด่าไปเท่ากับเราด่าตัวเองอะ ยุ้ยเนี่ยไว้ไป จริงๆด่ายุ้ยไปเหมือนเราด่าตัวเองอะ จริงๆถามอะไรแรงๆไปกับยุ้ยจริงแล้วนางเป็นผู้หญิงสองเป็นผู้หญิงที่แบบ soft อะ
ใช่ไหม ไม่คือคือตอบกลับมาแล้วหน้าสั่นอะ อืมเอา ง่ายๆ ใช่ เออ จริง จริงยุ้ยเนี่ย เป็นคนที่แบบว่าตอบอะไรกลับมาแล้ว ตอบ นิ่งๆ เบาๆดู ดี
คนเราจะต้องแบบว่าเอาจริงนะเมื่อเราอายุเยอะขึ้นเราก็ไม่ใช่แบบอายุยี่สิบสามยี่สิบสี่กันแล้วอะ
วันนี้ถูกไหมมันจะต้องมีจุดเปลี่ยนเมื่อที่
อีกหน่อยมันอาจจะไม่ใช่เป็นแบบว่านักแสดงอิสระก็ได้

แม้กระทั่งพวกคุณเวลาดูกันทุกวันนี้
ละครบางเรื่องไม่ได้อยู่ในหน้าจอทีวีด้วยซ้ำไปถูกต้องไหม
ที่คนติดติดติดติดกัน อะอย่างพวกเราถ้าสมมติไม่เคยใช้ดูละครทางออนไลน์ ใช่
ยังไม่รู้เลยจากดาราเดี๋ยวนี้เขามีใครกันบ้าง
ถูกเพราะว่าแอปพลิเคชันมันก็ดูละครได้ นะฮะตอนนี้ ใช่
วันนั้นมีโอกาสไปสัมภาษณ์พี่ฝนฝนธนสุนทรเขามีแบบว่า

รถเมย์ก็ไม่เคยรู้ว่าพี่ฝนไปภาคเป็นซีรีส์เกาหลี

อ๋อเหรอ อ่าฮะอ่า ฮะ น่ารักมาก แล้ว มีแบบภาษาใต้ด้วย
มีตุมตามรู้สึกมีตุมตามด้วยคนหนึ่ง น่ารักมากเลยอะแล้วแบบดูแล้วเนี่ยอันนี้เป็นแอปพลิเคชันที่อยู่ในมือถือใช่แต่ว่าเราก็ไม่เคยมีโอกาสได้เห็นแต่พอโอเคไปนั่งคุยกันอย่างเงี้ยเขาบอกปุ๊บเราก็ไปเปิดดูอ้าวตายแล้วหนู
นี่ตกเทรนด์มากไม่เคยรู้เรื่องอะไรกับเขาเลยอะไรอย่าง เงี้ย เออ น่ารักมาก อ่าฮะ นะฮะแต่เกาหลีเป็นภาคอีสานน่ารักนะ อืมอ่าดูแล้วแบบฟังแล้วมันน่ารัก อมยิ้มตาม่ อะนะครับผม ใช อะไรอย่าง นั้นน่ะนะอะอีกคนหนึ่งคนนี้น้องแต้ว ก็เรียกว่าโอ้ยมีไปเต้นก้มต่ำกลางสี่แยกกับคุณป๊อกนะคะ เพราะว่าวันนี้เราแอบเห็นคลิปนี้แล้วโอ้โหเต้นกันอยู่ตรงสี่แยกครับ

แถวแบบว่า ตรงสะพาน สะพานตรงแถวแถว ถนนวิทยเออไทยเบลเยียมใช่เนี่ยลองดูภาพนะกลางถนนเลยนะ
ขวา โยกซ้าย โยกขวา โอเค เดินเซ เดินเซ เดินเซดิครับ เดินเซ เดินเซ เดินเซ เดินเซดิครับ เดินเซ ยืดอก ยืดอก ยืดอกดิครับ ยุอะค่ะ ตรงแยกวิทยุตรงนั้น อ่าฮะ อ๋อ

เขาทำยอดวิวพุ่งสามล้านวิวแล้ว

เห็นแล้วในห้างลงบันไดเลื่อน
พอเป็นสามล้านวิวปุ๊บก็เลยแบบว่า
แท็กทีมกับคุณแต้วฉลองยอดวิวด้วยกัน
โชว์เต้นสเต็ปยั่วกลางถนนเลยค่ะ
ซึ่งคุณแต้วก็มีการโพสต์คลิปดังกล่าวพร้อมกับแคปชั่น

แล้วมีเขียนบอกด้วยว่าถ้าสมมุติว่าได้มากกว่านี้

ครับผมชุดสวยด้วยนะ
นะเปรี้ยวปริ้วเลย
นะครับ อะเดี๋ยวเรากลับมาใส่ไข่กันต่อ
ปลายปีแบบนี้พฤศจิกาแล้วนะพี่นะ

เสาร์นี้นี่เป็นงานยกน้ำชา
หลายคนก็คืองงบางคนก็คือจำสลับวันกันก็มีนะคะ
จริงเรามีงานเลี้ยงอีกทีนึงคือธันวา

หนูไม่ได้ไปงานไม่ได้เจอพี่วันเสาร์นี้

หาได้แล้วใช่ไหม ไม่ไม่ไม่ตอนเวลาไปชกมวย

คุณนักมวย ถูหลังให้หน่อยดิ เธอถูหลังให้หน่อย จันดาราอย่างนี้

นะได้ออกมาแจ้งข่าวสุดเซอร์ไพรส์นี่ดูฮะ เพื่อนหนู
ล่าสุดเจ้าตัวได้จัดปาร์ตี้สละโสดกับแก๊งเพื่อนๆครับ
เตรียมนับถอยหลังสู่การเป็นเจ้าสาวอย่างเต็มตัว

ก็เป็นไปอย่างอบอุ่นสุขสนานแล้วก็แฮปปี้กันสุดเลย
คือนัดเพื่อนที่มหาลัยไปแจกการ์ดนึกออกไหม

กัญชัยเต้นใหญ่เลยคุณงงจริงเออ ครับผมเพราะมดถนัดเล่นตุ๊บตับนะไม่ได้เล่น TikTok นะฮะครับผม พรุ่งนี้เรากลับมาเจอกันใหม่นะครับ เคารพธงชาติ